คุณผู้ชมฮะประชาชนคนไทยก็เตรียมพร้อมในการจะเลือกตั้ง
แต่ละพักเขาก็ไม่พักนะฮะเขาก็เดินสายหาเสียง
แต่ทีนี้จับตาไปที่ลุงป้อมลุงป้อมเนี่ยโอ้โหถูกปรับลุค
ล้างคราบบิ๊กกองทัพ
ไปเดินสายไหว้พระทำบุญหาของอร่อยกินในคาเฟ่ตามภาษาวัยรุ่นด้วยนะ
เรื่องนี้เป็นยังไงไปดูจากรายงานฮะ
ส่งอย่างแบดไม่แปลกที่สโลแกนใจบันดาลแรงถูกนำมาใช้กับลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพักไหนจะเปิดเวทีหาเสียงที่ไหน

ขอเดินสายทำบุญเอาเลิกเอาชัยก่อน
วันเสาร์อยู่นครศรีธรรมราชไปร่วมงานบุญประเพณีของคนใต้
แห่ผ้าขึ้นธาตุมาทำบุญที่วัฒนสงคราม
เนื่องในวันมาคะบูชา
แต่ประเด็นอยู่ที่การแต่งตัวและไลฟ์สไตล์

ถึงเปลี่ยนลุคไปถึงขนาดนี้ ย้อนไป แปด ปีที่
ว่าอยากได้สอสอเข้าสภามาเป็นพักอันดับหนึ่ง
ไลฟ์สไตล์แบบทหารกินอาหารอ่านหนังสือออกกำลังกายในค่ายทหาร
จึงต้องปรับเปลี่ยนไปเป็นการออกกำลังกายในสวนสาธารณะ
ทำกิจกรรมกับเด็กวัยรุ่นเช็คอินคาเฟ่
ที่เป็นแหล่งนิยมของคนรุ่นใหม่

ล้างภาพลักษณ์อดีตนายพลของกองทัพ
จากคนใกล้ชิดที่สุดที่ไม่ใช่ภรรยาจะปรับลุคเปลี่ยนโฉมให้แล้ว
ก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้เป็นหมายเลขหนึ่ง
แบ็คอัพที่ดีเลยต้องมีอีกหลายกลุ่ม
ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองที่เข้าเข้าออกออกในป่ารอยต่อ
หนึ่งในนั้นมีชื่อของนรมนภินโยสินวัตรรวมอยู่ด้วย
กลุ่มที่สองก็เป็นอดีตนายทหารมีพลเอกกฤษโยธินศศิพัฒนวงศ์
ที่ปัจจุบันเป็นกรรมการบริหารพักพลังประชามรัฐ
กลุ่มที่สี่เป็นมือทำงานระดับบัญชาการ
คนนี้จะร่วมวงชี้ขาดตัดสินข้อพิพาทภายในพัก
กลุ่มที่ ห้า เครือข่ายสภาสูงเพื่อไว้เป็นโซ่ข้อกลางกับเครือข่ายสวเมื่อ
กลุ่มที่หกรัฐมนตรีสายตรงที่พร้อมรับคำสั่งทุกวามระทั้งในและนอกคณะรัฐมนตรี
และกลุ่มสุดท้ายกลุ่มน้องรักลูกน้องคนเก่าแก่ส่วนใหญ่เป็นเตรียมทหารรุ่นที่ยี่สิบ
ทั้งหมดมีความตั้งใจสูงที่จะปรับลุคให้ชาวบ้านทุกกลุ่มทุกวัยเข้าถึงลุงป้อมได้ง่ายที่สุด
เพราะรู้อยู่แก่ใจดีว่าหากยังคงบุคลิกเหมือนนายทหารคอยแต่สั่งใครให้ซ้ายหันขวาหัน
จะทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้ยากมากขึ้น
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน